วันนี้รายการทุกวันเสาร์สี่ทุ่มติดตามกันได้
นี่คือศิลปะการต่อสู้นะครับ
ในการทุ่มทับจับหักที่ถือว่า

และรอบขอบสนามลาไปก่อนสวัสดีครับ
นั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า